ข่าวนี้เข้าใจว่าภาพน้อยมากแต่จะมีคนอมยิ้มอยู่ฮะลุงตู่
อมยิ้มเพราะว่าภาคภูมิใจประเทศไทยฉีดวัคซีนอันดับสามของเอเชีย
อันดับต้นๆของโลกใบนี้ฮะเฮ้ยเอาเรื่องลุงตู่เลยเหรอ
หน้าลุงตู่เลยยังสิเอาตัวเลขวัคซีนก่อนได้ไหม
ตัวเลขวัคซีนเมื่อวานนี้ฉีดไป หกแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบห้า ราย
เข็มหนึ่ง สอง สาม และก็เข็มสี่ฮะสะสมทั้งหมดเนี่ยที่บอกว่าดีใจและภูมิใจ
ลุงตู่ภูมิใจก็แปดสิบเอ็ดล้านแล้วไม่เห็นเหรอ แปดสิบเอ็ดล้านสองแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสองโดส
นับถอยหลัง ห้าสิบสาม วันร้อยล้านโดสตามเป้าหมายลุงตู่เข็มที่สองมันก็มีความใกล้เคียง
จะไปสัก ห้าสิบ ล้านโดสมีความใกล้เคียงก่อนจะสิ้นปีนี้ ส่วนเมื่อวานนี้เห็นหน้าลุงตู่ไปแล้ว
ต้องเห็นหน้าคนข้างๆลุงตู่ดรแดกธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
บอกว่าลุงตู่ภูมิใจมาก พอใจและภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ประเทศไทยฉีดวัคซีนเกิน แปดสิบ ล้านโดส
ก็ปลาเข้าไป แปดสิบเอ็ด ล้านโดสแล้ว นับเป็นอันดับ สิบแปด นี่ top twenty นะ
ของโลกใบนี้ และยังเป็นอันดับ สาม ของอาเซียนอีกต่างหากนะฮะ นี่ความภาคภูมิใจของลุงตู่ครับ
ส่วนน้องหนูหลังจากเรียนออนไลน์ก็มาเรียน onsite กันแล้ว
เด็กป สี่ คนหนึ่งเรียนน่าจะหยุดเรียนมานาน จากนั้นมาพอมาอีกทีเอามีเพื่อนติดไม้ติดมือมาด้วยเดี๋ยวดูบรรยากาศนิดเดียว
อะไรครับโอโนโอโนคืออะไร หนูน้อยหนูน้อยนี่คือคนที่เป็นเจ้าของกระเป๋า อะไรอะ
แต่มีหนูน้อยอีกตัวหนึ่งติดกระเป๋าของหนูน้อยเจ้าของกระเป๋า
มาด้วย หนูตาย โอ้โหมันคงไปอยู่ตรงนี้นานแล้วแหละโอ้โห ไม่ได้เปิดนานขนาดนั้นเลยเหรอ
ครูเบนโรงเรียนแห่งหนึ่งจังหวัดพิจิตรฮะน้องป สี่เนี่ยเขามาเรียนหนังสือ
พอเปิดกระเป๋ามาทิ้งกระเป๋าเลยเพราะอะไรมีเจ้าหนูตัวนี้อยู่ในกระเป๋าด้วยนะครับ
จากนั้นมากลายเป็นโลกฮือฮาเพราะว่ามีคนเคลมทับถมกัน
นอกจากครูเบนบอกว่าเจอหนูแล้ว ครูท่านอื่นๆ โรงเรียนท่านอื่นบอกเฮ้ยครูครูเจอแค่หนูเหรอ
โรงเรียนฉันเจอแมงมุมบางคนบอกเจอจิ้งจกบางคนเคลมใหญ่เจอแมลงสาบ
นี่คือผลจากการเรียนออนไซต์เป็นวันแรกๆเรา จะเจอแบบนี้อยู่ในกระเป๋านักเรียนนะครับ ค่ะ อ่า